เอาจากคู่จิ้นมาต่อกันที่คู่เกาเหลากันบ้างดีกว่า
อย่างที่ทราบกันดีว่าอ้นกรกฎนะคะกับเกรสพลเนี่ย
เขามีเรื่องหมางใจกันก่อนหน้านี้บนโลกโซเชียลนะคะคุณผู้ชม
แต่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาเคลียร์แล้ว
ล่าสุดแววมาว่าคดีไม่จบนะคะคุณผู้ชม
จ๊ะเอกันงานร้องเพลงก็หลบซ้ายหลบขวาไม่มาคู่กัน
ตกลงมันยังไงล่ะคะเคลียร์หน่อยนะคะเกรสพลค่ะ
ไม่จริงไม่จริงเพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยผมยังเล่นยังหยอกล้อกันอยู่เลยครับ
ตอนที่ถ่ายวันสุดท้ายเนี่ยที่ไปต่างจังหวัดด้วยกันอะไรอย่างนี้

ข่าวก็บอกว่าไม่ยอมเจอกันเวทีอะไรอย่างนี้ออกงานประกาศไทยซุป
ซุปก็ยังเต้นอยู่ด้วยกันอยู่ข้างกันอยู่เลยครับ

อีกหนึ่งเรื่องที่โล่งอกโล่งใจกันอย่างแน่นอนนะคะ

ที่ออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยโสดสนิทเลยล่ะค่ะ
ยังไม่มีครับโสดเต็มร้อยเลยครับตอนนี้
ช่วงนี้เนี่ยผมก็ทำงานค่อนข้างหนักอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็กลับบ้านไปอยากใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากกว่า
คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าเขามีแฟนอยู่เป็นสาวหมวย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวออกมาพูดชัดเจนเลยนะว่าโสดสนิท